มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตซอลสี่เศร้า พี ที ที ไทยแลนด์ไฟท์ สองพันสิบแปด นะคะ
ล่าสุดค่ะอุสเบกิสถานทีมอันดับที่ยี่สิบเจ็ดของโลก
ดีกรีรองแชมป์เอเชียสี่สมัยขนผู้เล่นทั้งหมดสิบหกคนค่ะ
เดินทางมาถึงที่ไทยแล้วนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็นำทัพมาโดยอาตูยูโนซอฟนะคะกัปตันทีมจอมเก่าวัย สามสิบเอ็ด ปี
แล้วก็ดัฟรอนโชริเยฟค่ะดาวสันโวของทีมที่ยิงไปถึงเจ็ดประตู
ในชุดที่คว้าอันดับที่สามฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวัน
พร้อมด้วยตัวหลักหลักอีกสิบคนด้วยกันนะคะซึ่งครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่สองค่ะ
ที่อุสเบกิสถานเข้าร่วมศึกไทยแลนด์ไฟท์ต่อจากปี สองพันสิบ
ซึ่งณตอนนั้นได้รองแชมป์ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
นี้นะคะมีสี่ทีมเข้าร่วมแข่งขันนอกจากไทยแล้วก็มีอุสเบกิสถาน
มาเลเซียแล้วก็อังกฤษ ซึ่งทีมที่ได้คะแนนดีที่สุดก็จะคว้าแชมป์ค่ะแข่งขันแบบพบกันหมดนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันค่ะ
ส่วนคู่ที่เหลือนะคะติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง ยูทูบ ไทยรัฐได้ค่ะ